ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเราเริ่มต้นด้วยเรื่องเตือนภัยกันก่อนเลยนะคะ
บอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองแบบนี้ค่ะ
มีคนร้ายค่ะคุณผู้ชมเข้าไปทำตีสนิทกับเจ้าของร้าน
ปรากฏว่าสุดท้ายค่ะตีสนิทไปตีสนิทมาอีท่าไหนไม่ทราบ
ก็ทำเนียนค่ะยัดยัดสินค้าในร้านใส่กระเป๋าไปสามชิ้น
แต่เนี่ยเคราะห์ดีมากภาพจากกล้องวงจรปิด
มันยังสามารถจับภาพไว้ได้
อย่างน้อยเนี่ยก็เอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อตามจับกลุ่มตัวคนร้ายนะคะ
ชุติมากุมารเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเนี่ยค่ะ วงกลมสีแดงนะดูตามภาพไปเลยนะคะฉันก็เล่าไปด้วยนะคะ
ซึ่งคุณชุติมากุมารเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนำคลิปนี้ละค่ะมาโพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
ตีเนียนแล้วนะ หลังจากที่จับภาพคนร้ายเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ผมสั้นรูปร่างอวบ
เดินถือโทรศัพท์เข้ามาที่ร้าน สักพักหนึ่งเข้ามาขอดูเครื่องประดับแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้าน
ซึ่งเป็นแม่ของตัวเธอนะคะลักษณะการพูดคุยเนี่ยคือเป็นกันเองมากพยายามที่จะตีสนิททุกวิถีทางค่ะ
สักพักคนร้ายรายนี้ก็ใช้วิธีหลอกล่อแม่ค่ะ ให้เอาเครื่องประดับทั้งหมดเนี่ยออกมาออกมากองไว้
ต่อมาคนร้ายใช้วิธีเอาเครื่องประดับเนี่ยค่อยๆยัดใส่มือยัดใส่มือขวายัดใส่มือซ้าย จากนั้นก็
ทำเป็น ลองใส่แหวน สลับกัน ให้มันดูแบบมั่วๆ ค่ะ ลองเหยียดแขนหลอกล่อสายตาอยู่สักพักหนึ่งนะ คะให้คุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยสับสน อ๋อสลับกันไงสลับซ้ายขวาซ้าย ขวา อ่า อ่าอ่า ค่ะ
แล้วค่อยยืนขึ้นเอาของที่ได้เนี่ยใส่ในกระเป๋ากางเกงอย่างใจเย็นค่ะ
โดยที่คุณแม่ของตัวเธอเนี่ยก็คือคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้รู้ตัว
คือทำให้มันดูยุ่งมั่วแล้วก็ตีเนียนนะคะใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะคนร้ายได้เครื่องประดับทองล้อมเพชรไปสามชิ้น
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเตรียมที่จะเข้าแจ้งความกับตำรวจในวันพรุ่งนี้
แล้วก็ฝากเตือนไปยังร้านค้าอื่นด้วยนะคะบอกว่าให้ระมัดระวังคนร้ายรายนี้